คุณผู้ชมจะใช้คำว่าอีกแล้วก็คงไม่ผิดมั้

วินมอเตอร์ไซค์ทะเลาะกับคนขี่กราฟฟู้ด
มีคลิปส่งตรงมาให้ดู
รายละเอียดเป็นเช่นไรเดี๋ยวขยายความกันต่อ

คุณเป็นเจ้าของที่เหรอ?
ถามเฉยๆพี่ อ้าวอะไรครับ

เออ มีเบอร์

อ้าวเดี๋ยวผมไม่เบิ้ลก็ได้ผมดับเครื่อง
นี่มึงเหรอมึงจอดได้กูจอดไม่ได้เหรอ
จอดได้เลยพี่มาเบิ้ล เลยอะรถ

ก็ไม่มีใครว่าอะไร

เอาล่ะคุณผู้ชมคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์นะคะ

เป็นบุคคลอันตรายเขาบอกแบบนี้เลยนะ

อาจจะไม่ได้มาหาเรื่องเฉพาะคนขี่มอเตอร์ไซค์ส่งอาหาร
แต่อาจจะหาเรื่องคนที่ผ่านไปผ่านมาในซอยด้วย
เพราะฉะนั้นอยากฝากตำรวจในท้องที่

ไปดูให้หน่อยว่าเป็นวินปลอม

เพราะฉะนั้นต้องปรับนะคะที่มาของเรื่องเนี่ยคุณผู้ชม
ในคลิปจริงแล้วมันมีสองยกคุณ

ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาและลักษณะคือเบิ้ลเครื่องใส่
แกรปฟู้ดที่เขารอออเดอร์อาหารในซอย
หลังจากนั้นวินเบอร์สิบเนี่ยออกไปแยกย้ายไปแต่ยกสองยังไม่จบแค่นั้นค่ะเย็นวันเดียวกันชายคนนี้วินเบอร์สิบเนี่ย พาพวกมาด้วยอีกคนหนึ่งตอนนั้นแกร็บคนอื่นๆเนี่ยเขาแยกย้ายไปส่ง
อาหารกันหมดแล้ว เหลือคนที่ขับแกรปฟู้ดเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียว
ชายคนนี้มาถึงมาชี้หน้าขึ้นอีขึ้นไอ้เลยนะคะ

ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยคุณผู้หญิงที่เป็นกราฟฟู้ด
ที่เป็นผู้หญิงคนเดียวเนี่ยเธอคิดในใจแย่แล้ว

สุดท้ายชายที่เป็นวินเบอร์สิบเนี่ยกับเพื่อน

ปลีเข้ามาค่ะแต่โชคดีมาก
มีลุงที่อาศัยอยู่ในชุมชนแถวนั้นกับพี่

ก็คือวินเบอร์สิบกับเพื่อนเขาที่มาด้วยกันออกไป
แล้วสุดท้ายเพิ่งมารู้นะคุณ
ว่าผู้ชายที่เป็นวินเบอร์สิบที่เราเห็นน่ะ
ไอ้เสื้อวินที่ใส่เป็นเสื้อวินปลอม
ชอบแอบมารับผู้โดยสารในซอยนี้
แล้วหาเรื่องเป็นประจำเลยนะคะ
หาเรื่องเป็นประจำเพราะฉะนั้นแล้ว
เขาบอกว่าอันนี้เป็นภัยสังคม
เป็นภัยสังคมช่วยหน่อยนะฮะ
พิกัดตอนนี้เนี่ยคือในซอยเอกมัยสิบเก้านะคะ
เพราะฉะนั้นตำรวจในท้องที่ฝากท่านด้วยอีกหนึ่งเรื่อง